อะได้เวลาแล้วล่ะครับที่จะไปตามหาผู้โชคดี
ดำเนิน

จกรรมบ้าวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง กับ

ห้า สิงหาคมเรามีนัดกัน

ร้านสุดท้ายจะเป็นของใคร

ผู้โชคดีคนนั้นอาจเป็นคุณ
พร้อมแล้ว

หนึ่ง
สอง สาม สี่

ครับ เอามันผิดตรงไหนต้องนับ
ถอยหลังสิคุณหรือว่าจะให้นับยังไงดี ยังไง
ห้า สี่ เอาตกตรงนี้นะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ ไม่ต้องถอยหลังแบบนี้ได้ไหม

ปีสอง

เอาจริงๆนะอยากจะบอกว่าที่ต้องนับ
ถอยหลังเพราะพรุ่งนี้แล้ว ถูกต้องย้ำกันนะ

รางวัลใหญ่กับทองคำ

ตลอดหลายวันที่ผ่าน

ไซค์หนึ่งร้อยคันและแจกล้านกันทุกเดือนเลยแล้ว

เอาพวกเราพร้อมไหม
ครับ ทีมพิธีกรพร้อมไหมครับ

พร้อมพี่อาร์ม เอาพวกมา ครับ เอา

โกยด้วยโกยด้วย หา โชคดีนะครับ โกยอีกโกยอีกเอาโกย

ผู้โชคดีได้แก่คุณคำพอง
รองตรีจากจังหวัดสระ
บุรี โอ้ ยินดีด้วยนะคะสาธุเก้าเก้าเลยจ้า ว่าเลขมงคลมากๆเลยเก้าเก้ารถมอเตอร์ไซค์ จ้า

จ้า ย้ำกันหน่อยละกัน
พรุ่งนี้แล้ว ห้า สิงหาคมครับใคร

โชคดีกับรางวัลใหญ่ทองคำ

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขึ้นสมกับวัตถุประสงค์ของคาราบาลแดงเขาเลย
ผมจะไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการบิน
คุณคุณคุณจะไปขายแมลงทอดแน่นอนดิฉันรู้มุกคุณ
เอากลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป

ว่า ไม่มีประโยชน์
เอางี้นอนหลับให้เต็มอิ่มคืนนี้

แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นล้านกันค่ะ
ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันค่ะ